ชาวเมียนมานะครับใช้ค้อนทุบหัวเมียใหม่แล้วก็ลูกติดเมีย
เสียชีวิตอยู่ในห้องเช่าทั้งสองศพครับคุณผู้ชมครับ
ไปเจอเนี่ยสามวันมาแล้วคิดว่าสภาพศพจะเป็นยังไงฮะ
ตำรวจภูทรเมืองลำพูนครับกับแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบเหตุนะครับพบศพผู้เสียชีวิตสองศพ
ในห้องเช่าตรงนี้คุณผู้ชมตำบลหนองช้างคืนอำเภอเมืองลำพูนครับ
ที่เกิดเหตุเป็นห้องเช่าชั้นเดียวปลูกติดกันเป็นแถวยาวนะครับ
ในห้องเช่าไปเจอศพอยู่บนที่นอนสองศพนอนหงายอยู่ข้างกัน
ศพแรกคือนางถ่ออายุสามสิบเจ็ดปีชาวเมียนมา
และศพที่สองคือลูกชายของนางทออายุประมาณแปดขวบเองคุณผู้ชมฮะ
ทั้งสองศพมีรอยถูกทุบด้วยของแข็งที่หัวจนเป็นรอยยุบ
แล้วก็มีรอยฟกช้ำตามตัวหลายแห่งขึ้นอืดแล้วครับสามวันแล้วเนี่ย
ที่เกิดเหตุยังก็พบค้อนเปื้อนเลือดตกอยู่ใกล้กับศพ
คาดว่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ก่อเหตุเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
นายมานิตจีสันติเจ้าของห้องเช่าให้การบอกว่า
ห้องเช่าที่เกิดเหตุเนี่ยมีนายชายทุนคุณผู้ชมอย่าตกใจว่า
ทำไมชื่อแปลกๆชายทุนอายุสามสิบแปดปีเขาเป็นชายชาวเมียนมา
มาเช่าอยู่กับนางทอนะครับแล้วก็ลูกชายเนี่ยเป็นลูกติดของนางทอ
กลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะฮะที่มาเช่า
ผัวเมียคู่นี้นะครับก็ทำงานก่อสร้างในพื้นที่อำเภอป่าซาง
ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะเพื่อนข้างห้องก็ไม่เคยได้ยินทะเลาะกัน
กระทั่งคืนวันศุกร์ที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ออกจากห้องพักไปแล้วก็โทรศัพท์มาบอกเพื่อนบอกว่า
จะไปส่งเมียที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะ
หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเจอนายชายทุนคนนี้อีกเลยนี่ที่อุ้มแมวอยู่เนี่ย
จากนั้นผ่านไปสามวันก็คือวันที่สิบเมษายนตอนกลางคืนแล้ว
เพื่อนได้กลิ่นเหม็นอะไรนะได้กลิ่นไหมเหม็นอะไรนะครับ
แล้วแมลงวันบินอยู่หน้าห้องนี้ก็เลยโทรแจ้งตำรวจครับ
อ้าวทั้งสองคนแม่ลูกเป็นศพไปแล้วครับ
ได้ยินเสียงเคยหู้กันว่าทะเลาะกันเคยมีก็
มีครับทะเลาะกันนี่นะอย่างขั้นจะบุกตีกันบ้าบ้านี่มีแต่
อ๋อแล้วไข่มาหัน

แล้วมีแมงงูน่ะมีแมงวันมา
อ๋อ มีแมงวันก็เลยสงสัยเนาะ

แล้วลูกเขาเคยโดนตีโดนอะไรร้องไห้อะไรมีไหม
มันก็ไม่โดนอะมันก็มันก็เป็นเด็กน่ารักนี่แหละ
คือผมเองก็ไม่รู้ไม่เชื่อว่า

ทุกวันเขาไปทำงานปกติทุกวัน

วันนี้ก็ไม่เห็นมาเลยก็ได้แต่ดูกัน

จะฆ่าเมียกับลูกนะแล้วก็หนีไป
เอาวันนี้ตำรวจชุดสืบครับของสภ.เมืองลำพูนเนี่ย
ลงพื้นที่บ้านเช่าที่เกิดเหตุไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดรอบๆที่เกิดเหตุเบื้องต้นเบื้องต้น
ขับออกจากห้องพักเวลา สิบเก้านาฬิกาสามนาที แปด เมษายนครับ
แล้วก็ขับรถกระบะคันนี้กลับเข้าห้องพักเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
วันเดียวกันแล้วก็ขับออกจากห้องพักเวลาตีสี่ยี่สิบสี่นาที
ของวันที่เก้าเมษายนคาดว่าจะเป็นช่วงที่นายชัยทุนเนี่ย
หนีแต่ยี่ห้อรถไม่ตรงกับเมื่อกี้นะนะครับต้องดูว่าใช่ไหม
หรือว่าตอนแรกดูรถผิดยี่ห้อไป ล่าสุดมีรายงานว่า
ตำรวจพบสัญญาณโทรศัพท์ของนายชัยทุนเนี่ยอยู่ที่อำเภอแม่อาย
แล้วก็ปิดเครื่องไปแล้วขณะนี้ชุดสืบนะครับอยู่ระหว่างหาเบาะแสอยู่
หลังเกิดเหตุนะครับทำให้แรงงานต่างด้าว